คนดังในช่วงประมาณเดือนที่ผ่านมาค่ะ
เสียชัดกรณีนี้เสียชัดคู่กรณีก็คือน้องเกด
เสียชัดเสียสายเปย์น้องเกดสาวสายเท

เขาตกลงกันแล้วแยกทางกันเรียบร้อย
ไม่ติดอกติดใจอะไรกันแต่ต่างฝ่ายต่างไปดัง
ปังมาก เสียชัดตอนนี้นะคะ
มีคนติดต่อให้ไปเล่นซีรีส์วาย
ไปถ่ายที่ต่างประเทศด้วยเสียชัดบอกว่าช่วงนี้ไม่ว่าง

เพราะว่ารับงานรีวิวเยอะมากล่าสุดนะคะเป็นงานรีวิวร้านตัดผม
โดยน้องเกดสวมบทเป็นช่างตัดผม
แต่เสื้อผ้าของเธอให้คุณผู้ชมได้ดูให้เห็นเต็มตา
แต่ว่ามันจำเป็นต้องเซ็นเซอร์นะหนุ่มอย่าเพิ่งเสียดายนะ

ไม่เซ็นเซอร์นี่ไม่ได้เลยนะฮะ
เพราะว่าเสื้อผ้าที่เธอสวมใส่เนี่ย
มันเหมือนลักษณะเสื้อกันเปื้อนในการตัดผมเท่านั้นเอง

เอ้า หลายชิ้นแล้ว
ร้านนี้เป็นร้านตัดผมผู้ชายนะคะ
ที่ตำบลหนองปริงจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
ว่าจ้างน้องเกดมาเรียกลูกค้า

ได้อยู่นะพอจะเป็นมืออาชีพได้อยู่นะ

เออแต่หนุ่มที่โดนตัดผมเนี่ย

ผมมองกระจกก็ได้ผมมองหน้าตัวเองดีกว่า
งั้นผมต้องเหลือบสายตาไปดูอย่างอื่น
นิ่งเนี่ยเดี๋ยวกลัวแฟนที่ดูไลฟ์สดอยู่เนี่ย

เอาเธอบอกว่ารับงานนี้ก็เพราะว่ารู้สึกเป็นตัวของตัวเองดีค่ะ

ตอนนี้ชีวิตดีขึ้นมากงานล้นมือ

คือมันเป็นตัวของเราอะพี่แล้วก็มันเป็น
คอนเซ็ปต์ของทางร้านด้วยพี่

มีงานทำทุกวันนี้แบบล้นมือมาก
วันนี้ก็มาแวะตัดพงตัดผมนิด
หน่อยหน่อย แล้วเดี๋ยวก็ทำงานต่อยาวแล้วค่ะ อืม

คืนนี้ค่ะ

เสียชัดก็ดังไปแล้วนะปังไปแล้วไปเล่นนะ
มิวสิกอะไรกับสาวขาวนะนะ

ไปขายของแบรนด์เนมไปเต้นอะไรต่าง

นี่มีหนุ่มจากมุมมืดดูแลเธอ

แล้วก็ให้นาฬิกาแบรนด์หรูเลย

แล้วเธอก็ยังมีงานรีวิวอะไรอีกต่างนานเลยนะครับ
และนี่ล่าสุดเธอก็ต้องไปอันนี้อีก

แล้วต้องไปจับคันที่เคยเป็นข่าวด้วย

บอกว่างานเยอะจริงเลยนะฮะ
ก็ต้องขอบคุณเสียชัดด้วยที่เราเลิกลากันด้วยดี
และทำให้แต่ละคนมีงานนะครับ
และอย่างที่บอกนะ เมื่อคืนช่วงหัวค่ำเนี่ย

ไปจังหวัดนู้นเข้าจังหวัดนี้ออกจังหวัดนั้น

ก็เลยเก็บงานทุกงานเลยนะฮะ

ทั้งเสียชัดแล้วก็น้องเกดเนี่ยนะฮะ